คุณผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจกองปราบราม
บุกไปจับกลุ่มตัวนักแสดงหนุ่มที่ชื่อว่าบูมนะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับพี่น้อง
ในการหลอกลวงชาวต่างชาติ
ให้มาร่วมลงทุนสกุลเงินดิจิทัล
ทำให้ผู้เสียหายนั้นสูญเงินไปกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท
มีคำถามตามมาทันทีนะครับว่า
สกุลเงินดิจิทัลนั้นเป็นอย่างไรซื้อขายกันอย่างไร
และทำไมถึงมีคนที่นำเรื่องนี้
หลอกลวงเหยื่อให้ตกเป็นผู้เสียหายศูนย์เงินกันมากมาย

เส้นทางการล่อลวงชาวต่างชาติให้มาลงทุน
เริ่มจากทำความรู้จักกับผู้เสียหายจนเริ่มไว้วางใจ

อ้างว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่มีกำไรสูง
ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเหรียญบิตคอยน์
ซึ่งเป็นเงินดิจิทัลอีกสกุลหนึ่ง
ที่ได้รับความนิยมและเชื่อถือสูงในตลาด
จำนวนกว่า ห้าพันห้าร้อย เหรียญ
คิดเป็นเงินบาทไทยมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท

ของกลุ่มนายบูมที่เปิดขึ้นมาร่วมกัน

กลุ่มของนายบูมได้ถอนเงินสกุลบิตคอยน์
ไปขายแปลงเป็นสกุลเงินบาทไทย

จากนั้นจึงนำเงินที่ได้มาแบ่งให้กับผู้ร่วมขบวนการแต่ละคน
คนในวงการเงินดิจิทัลทราบดีว่า
หากตรวจสอบสกุลเงินดิจิทัลที่มีการสร้างขึ้นมามากมาย
ในช่วง หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา
อันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากสกุลเงินดิจิทัลที่มีมากเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย สกุล
ซึ่งรู้กันอยู่มีการเตือนในวงการเรื่องการลงทุนมาโดยตลอด
นายณัฐพล นิมมานพัชริน ผู้อำนวยการสำนักงาน
ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลกล่าวเตือนว่า
ตลาดเงินสกุลดิจิทัลมีความเสี่ยงและอ่อนไหวสูง
เนื่องจากมีเงินลงทุนไหลเข้ามามาก
ทำให้ราคาเกิดความผันผวน เพราะไม่ได้ถูกสร้างขึ้น
โดยมีสินทรัพย์ที่มีค่ารองรับมูลค่าสกุลเงิน
และปริมาณเงินที่สร้างขึ้นก็อาจไม่สามารถควบคุม
สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่แท้จริงได้
นอกจากนี้ยังมีการโจมตีค่าเงิน ขโมย กลโกง
หรือการหลอกลวงเกิดขึ้นเป็นระยะ
เช่นการเปิดเงินสกุลดิจิทัลขึ้นใหม่
หรือหลอกระดมทุนในลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่
ผู้ที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้ต้องทำการบ้าน
ศึกษาเงื่อนไขการลงทุนและผลตอบแทนอย่างรอบคอบ

ควรติดต่อสอบถามกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์โดยตรง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน